พี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะครับเอ๊ลุงชูนี่เขาชี้หาพี่เบิร์ตหรือเปล่า

ไม่เจอกับพี่ชูนานมาก
เพราะว่าถ้าโกหกเนี่ยต้องโกหกตลอดไป
สิ่งที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกไว้
เพราะว่าในห้าคนบนเรือคุณชูวิทย์บอกว่ามีคนที่
มีการโกหกให้การไม่ตรงกับความเป็นจริง
ซึ่งถ้าทำแบบนี้จะต้องโกหกไปตลอดเลยครับ
นี่แหละฮะเฮียชูครับหรือว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
มาแสดงความเห็นต่อกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
และวลีเด็ดก็คือไม่มีคำโกหกใดที่มันสมบูรณ์แบบครับ
เพราะว่าใครก็ตามเริ่มต้นโกหกเมื่อไหร่เนี่ย
มันต้องโกหกไปเรื่อยฮะ แล้วนี่คือ ไว้บอร์ดคู่ใจคุณชูวิทย์เคลียร์แล้ว
โกหกที่สมบูรณ์แบบซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่ามันไม่มีจริงหรอก
เดี๋ยววันหนึ่งมันจะต้องมีช่องโหว
คุณจะต้องลืมว่าคุณโกหกอะไรไว้
คุณชูวิทย์มองว่าคดีนี้ไม่ใช่ฆาตกรรมครับ

แสดงว่าคุณชูวิทย์อีกเป็นอีกหนึ่งเสียง

คุณชูวิทย์มองว่าคาดว่าน่าจะเป็นคดีประมาท
เกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอลจนมีผู้พลัดตกจากเรือ
ก็คือคุณแตงโมแล้วไปโทษคุณแตงโมที่ไปปัสสาวะท้ายเรือแทน
คำให้การว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือนั้น
คุณชูวิทย์มองว่าไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอน
การที่คนบนเรือเกิดเหตุหายไปหนึ่ง
ถึงสองวันก็คือบรรดาห้าคนนั้นหายไปเลยวันสองวันเนี่ย
แล้วค่อยมาให้การกับตำรวจเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
เลี่ยงการตรวจแอลกอฮอล์หรือว่ามันอาจจะมีสารอื่น
เพราะว่าหนึ่งในห้าคนบนเรือมีพฤติกรรมในลักษณะนี้
ซึ่งคุณชูวิทย์ทำท่าทางฟุตฟิตแบบคัดจมูกครับ
ไม่แน่ใจเรามีภาพหรือเปล่าเอ๊ะฟุตฟิตคัดจมูกอันนี้
ไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับยาหรืออะไรใช่ไหมฮะ

หรือว่าเป็นยาเสพติดอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ
แต่นักข่าวเห็นแล้วเออหรือชูวิทย์พยายามจะบอกใบ้หรือเปล่า

แล้วคุณชูวิทย์บอกอีกด้วยว่ามีคนบนเรือที่อยู่ในวงการแข่งรถ
ก็เลยทำให้มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับนักการเมืองผอพึ่งครับ
แล้วก็พัฒนาต่อไปถึงนักการเมืองชอช้าง
ผอพึ่งและชอช้างไม่รู้ใครนะลองไปเดากันเอง
ซึ่งหลังเกิดเหตุทั้งห้าคนไปปรึกษานักการเมืองชอช้าง
แล้วแนะวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำยังไงรู้ไหมฮะ

บอกว่าคนตายก็คือคุณแตงโมนี่แหละประมาทเอง

ใช่แล้วครับจะมาแก้ตัวก็ไม่ได้
แล้วคุณชูวิทย์แนะนำว่าคนบนเรือเนี่ยณตอนนี้เลยนะ

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยวลีเด็ดที่เคยพูดเสมอว่า
สู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณครับ
ปัสสาวะนี่ก็บ้าแล้ว คือไม่ต้องไปนั่งฟังอะไรมันบ้าแล้ว แล้วผมก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยคงไม่เชื่อ สองมันคงมีความเครียดเกิดขึ้นในระยะเวลาวันสองวันนั้น ไปหารือคนนั้น
ไปหาลือคนนี้แล้วมาตกผลึกเอาแบบนี้แล้วกันเพราะว่าคนตายตายไปแล้ว สามหลบไปเสียก่อนนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมึงไปตอนนี้เบอร์เบอร์บาบานะ
ไอ้นั่นมึงยังไม่หายอาการมึงยังออกอยู่เลย
และหนึ่งในนั้น ก็ชอบด้วย
ไม่ทำอะไรนะ ก็ชอบของพวกนี้ด้วย

เออ วันวันที่เกิดเหตุเขามีการคัดจมูก โอ้โห

เอาแค่นี้ให้การไปให้การมาให้การเข้าตัวเอง
ดังนั้นที่ผมให้นโยบายสุภาษิตผม
สู้ ติดแน่
แพ้ ติดนาน
สารภาพ ติดพอประมาณ
เป็นคำที่บอกได้เลยว่าเวลามีคดีคุณยึดไว้เลย

โอ้ยพี่ชูผมตอบได้เมื่อกี้ท่าที่

ผมดูซีรีส์ต่างประเทศเนี่ย

ไอซ์เฮโรอีนโคเคนอะไรประมาณนี้แหละ
อันนั้นซีรีส์ต่างประเทศอันนี้พี่ดูแล้ว

คุณชูวิทย์บอกว่าโอ๊ยจากประสบการณ์ส่วนตัวของเฮียชูวิทย์เองเนี่ย

ไม่มีเสียหรือไม่มีคนมีตำแหน่งมีชื่อเสียงอะไรหรอก
จะมารอจะมานั่งรออยู่ที่โรงแรมริมแม่น้ำเนี่ย

ฉะนั้นประเด็นนี้ตัดไปได้เลยครับ
ขอให้เลิกคิดไปเลยเพราะว่าเป็นแผนการทำลายล้างเท่านั้น

เฮียแกบอกประมาณว่าโอ๊ยถ้าไม่งั้นน่ะ

ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ระดับไหนจะมาเปิดห้องรอเด็ก
เด็กต้องรอผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่มารอเด็ก แต่ก็น่าคิดเหมือนกัน